ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะมาอัปเดตนะคะทุกๆเรื่องราวเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย นะคะเริ่มกันที่เรื่องของการประชุมก่อนนะคะตอนนี้จะต้องมีการประชุมสบคชุดใหญ่เลยปกติมีการประชุมบ่อยๆอยู่แล้วทุกสัปดาห์อยู่แล้ว แต่ช่วงเวลาเนี้ยจะเป็นการประชุมใหญ่โดยมีนายกรัฐมนตรีนั่งหัวอืม ใช่ค่ะ
โต๊ะเป็น ประธานนะคะ และล่าสุดนายกรัฐมนตรีก็เข้าประชุมด้วยเนี่ยนะคะ นายกบอกว่าเอาอย่างแรกเลยไม่ล็อกดาวน์ อ่านี่ดีใจก่อนแล้ว นะคะ ใช่ อะ อะ อืมอ่าเนี่ย คน รอฟังคือตั้งแต่เมื่อคืน ยันวันนี้เช้าทุกคนก็ไลน์มาเหมือนกันนะว่า ตกลงวันนี้ยังไงไปได้ไหมล็อกดาวน์หรือ เปล่าตกลงเขาออกมาหรือยังว่าผลเป็นยังไง ได้คำตอบแล้วค่ะ อืม ได้คำตอบแล้วเนาะ ไม่ล็อกดาวน์นะคะ แต่นายกรัฐมนตรีบอกว่าขอความร่วมมือไม่ล็อกดาวน์แบบนี้แล้วก็ขอความร่วมมือละกัน ใครที่จะเดินทางไปไหนมาไหนจะไป ใช่

พื้นที่เพราะฉะนั้นจังหวัดดูแลรับผิดชอบจะดีที่สุดนะคะ
รับว่ากังวลเกี่ยวกับการกิจกรรมที่ไม่รู้ที่มาที่ไปของผู้ร่วมงาน
เช่นงานเขาดาวน์ถามว่ามีคนร่วมงานหมื่นคน
คุณจะรู้ไหมว่าเขาไปไหนมาบ้างสิบสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย

ก็เลยจะต้องกำหนดขอบเขตการจัดกิจกรรมงานสาธารณะให้ชัดเจนค่ะ
ซึ่งส่วนตัวไม่อยากตัดสินใจห้ามทำกิจกรรม
แต่บางทีมันก็จำเป็นนะคะ
สำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นช่วงปีใหม่
สบคจะหามาตรการที่เหมาะสมเข้าใจความรู้สึกของประชาชนแหละ

เครียดมากแล้วทั้งเศรษฐกิจและโควิดสิบเก้า
จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข
ยืนยันว่าไทยตอนนี้รับมือได้ค่ะระดับน่าพอใจ
ที่เหลือคือความร่วมมือของทุกคนรวมใจกันสร้างชาติ
หากทุกคนมีวินัยปฏิบัติตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข
การควบคุมโรคมันทำได้ค่ะนายกบอก
ช่วงท้ายนายกบอกว่าส่วนตัวรับฟังทุกเสียงสะท้อน

เพราะรัฐบาลมีหน้าที่ดูแลคนไทยเจ็ดสิบล้านคน
เป็นเรื่องปกติที่สามารถไม่สามารถทำให้ถูกใจคนทั้งหมดได้
แต่ขอความร่วมมือให้ทุกคนทำบ้านเมืองให้ปลอดภัย
จะปลอดภัยไม่ปลอดภัยขึ้นอยู่กับทุกคนจริงนะอันนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของการรักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้าคนไทยเนี่ย
เราดูแลกันเต็มที่แต่บางคน ขออภัยนะคะใช้คำนี้
สงสารสงสารแรงงานต่างด้าวแล้วก็สงสัยด้วยว่า
รัฐบาลไทยจะดูแลได้อย่างดีไหม
รัฐบาลบอกจะดูแลทุกคนตามหลักมนุษยธรรม
ยืนยันว่าตอนนี้ยาเวชพันธุ์พร้อมรับมือแน่นอนนะคะ
ไม่เหมือนการระบาดครั้งแรกนะคะที่มีคนเสียชีวิต

ระหว่างการแถลงข่าวนายกไม่ทราบนะ
ไม่ทราบมาก่อนนะว่ามีการถ่ายท่อสด

ขอโทษทีนะถ่ายทอดสดเขาเพิ่งมาบอกผมเนี่ย

อืมผมก็อยากจะดูเดือดนะผมนึกจะพูดกับสื่ออย่างเดียว
นะวันนี้ก็ถ่ายทอดสดก็เรียนกลับเรียนพ่อแม่พี่น้อง

เราเคยตื่นตนกมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเริ่มมีการแพร่ระบาดใช่ไหม
ที่น่าพอใจนะคนไทยทั้งประเทศนะ
นะรักทุกคนเป็นห่วงทุกคน
ในทุกเรื่องเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
นะจะต้องดำเนินการเพื่อพี่น้องคนไทยทั้ง

อันนี้คือนายกก็จะเขินนิดนึงตอนรู้อะ

คือต้องบอกก่อนว่าที่นายกมีท่าที่เขินเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนแรก

แล้วปกติเนี่ยนายกเขาก็จะสนิทกับสื่อที่เป็นสายการเมือง

ก็จะมีความเดี๋ยวมาทุ่มโพเดียมอะไรอย่างนี้
คือก็เป็นการแซวหยอกกันแบบดุเดือดนิดนึง
เลยมีการดาวโทนลงมานิดนึงนะจ๊ะ
ก็ทำเพื่อทุกคน เจ็ดสิบ ล้านคนนะจ๊ะ
ทีนี้มาดูข้อมูลข้อมูลจากการแถลงของสบคกันหน่อยนะคะ
มาฟังชัดแจกแจงกันหน่อยนะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินค่ะโฆษกสบค.
คือแบ่งโซนนะเอาเรื่องของแบ่งโซนตามสถานการณ์ความรุนแรง
แบ่งเป็นสี่พื้นที่ประกอบด้วยดังนี้
พื้นที่ควบคุมสูงสุดเป็นสีแดง
แทนด้วยสีแดงถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุด
คือจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ซึ่งมีการกำหนดแผนดำเนินการเช่นเร่งตรวจหาผู้ติดเชื้อ
แยกกักตัวจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเยียวยาดูแลความเป็นอยู่ของครอบครัว
เน้นย้ำมาตรการการป้องกัน
พื้นที่ถัดมานะคะเป็นพื้นที่ควบคุมสีส้มที่คุณเห็นตามแผนที่ประเทศไทย
เป็นพื้นที่ซึ่งติดต่อกับพื้นที่สีแดง
และจะต้องเป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อมากกว่าสิบราย
และมีแนวโน้มผู้ติดเชื้อจะเพิ่มมากขึ้นเช่นสมุทรสงครามใกล้กันเลย
ราชบุรีนครปฐมกรุงเทพกรุงเทพนี้ฝั่งตะวันตกนะคะ
และตอนนี้มีการงดจัดกิจกรรมที่เป็นที่สาธารณะ
แต่ว่าผ่อนผันให้กิจกรรมที่ จำกัดผู้ร่วมงาน
ส่วนโรงงานตอนนี้เปิดดำเนินการได้แต่ว่าต้องเน้นมาตรการป้องกัน
และถ้าไม่ปฏิบัติตามค่ะจะมีการสั่งให้หยุด
และมีการเฝ้าระวังการลักลอบแรงงานต่างด้าวในพื้นที่
ส่วนสามเฝ้าระวังสูงแทนด้วยสีเหลืองนะคะ
เป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อไม่เกินสิบราย
และมีแนวโน้มควบคุมได้มีหลายจังหวัดด้วยกันค่ะ
ในกลุ่มนี้จัดกิจกรรมได้แต่ว่าต้องลดขนาดงานให้เล็กลงกว่าปกติ
และลดความหนาแน่นของผู้ร่วมงานลงนะคะ
และสี่เฝ้าระวังสีเขียวค่ะเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อเลย
และไม่มีสิ่งบอกเหตุว่าจะมีเชื้อโควิด สิบเก้า
จัดกิจกรรมได้แต่ต้องยึดตามพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะคะ
สรุปแล้วโดยรวมเนี่ยจัดได้แต่ต้องมีมาตรการและต้องช่วยกันเฝ้าระวังนะคะ
วันนี้มาดูตัวเลขกันหน่อยนะคะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมหกสิบเจ็ดรายค่ะ
เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสถานกักกันโรคของรัฐแปดราย
ผู้เดินทางไม่เข้าสถานกักกันโรคก็มีนะหนึ่งรายติดเชื้อในประเทศห้าสิบแปดราย
ซึ่งเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครแบ่งเป็น ห้าสิบห้า ราย
เกี่ยวเนื่องกับจังหวัดตากหนึ่งรายไปสถานที่ชุมนุมสองราย
ยอดผู้ป่วยรวมทั้งหมดแล้ว ห้าพันแปดร้อยยี่สิบเก้า รายนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตยังคงที่หกสิบศพค่ะ
ส่วนแรงงานต่างด้าวที่พบการติดเชื้อเพิ่มเติมตอนนี้รวมนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะ
นี่คือตัวเลขทั้งหมดของการประกาศของสบควันนี้นะคะ
ตัวเลขติดเชื้อในประเทศเนี่ย ห้าสิบแปดเนี่ยเราอยากให้มันลดลงทุกวัน
ใช่ค่ะอยากกลับไปเหลือเลขตัวเดียวแล้วก็อยากกลับไปเหลือเลขศูนย์ด้วยซ้ำนะคะ